ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ
เมื่อวานนี้ภรรยาชาวไทยได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจ
ให้ช่วยกันมาตามหาสามีของเธอ
ซึ่งเป็นชาวเนเทอร์แลนด์อายุ แปดสิบสาม ปีแล้วนะครับ

แต่ปกติแล้วชายสูงวัยคนนี้ก็จะออกจากบ้าน
เพื่อไปออกกำลังกายเป็นประจำในช่วงเย็น
แล้วก็พาสุนัขเยอรมันเชฟเฟิร์ตสุนัขคู่ใจออกไปด้วย
แต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ไม่กลับบ้านนะครับ
ภรรยาทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้านออกตามหากันจนค่ำมืดนะครับ

เพราะว่าตำรวจภูทรเมืองกระบีได้รับแจ้งจากนางพิกุลศรีสมจิตอายุ สี่สิบแปด ปี
ว่าสามีก็คือนายชาวมาซาเกอร์เวียส
ซึ่งเป็นชาวเนเทอร์แลนด์อายุ แปดสิบสาม ปีหายตัวไป

พาสุนัขคู่ใจไปเดินออกกำลังกายในพื้นที่หมู่บ้าน
บ้านคลองใหญ่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ซึ่งสามีของเธอจะออกเป็นเช่นนี้เป็นประจำทุกวันนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้น่าแปลกตรงที่ว่า
มืดค่ำตกดึกแล้วยังไม่กลับบ้าน
ภรรยาเองก็จึงเดินตามหาบริเวณหมู่บ้าน
ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยกันตามหานะครับ
จากนั้นตำรวจได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่กระบี่
พิทักษ์ประชาพร้อมด้วยชาวบ้านเนี่ย
ออกค้นหากันบริเวณที่คาดว่าผู้สูญหายน่าจะเดินไป
ไม่ว่าจะเป็นที่สวนยางพาราสวนปลาม
แล้วก็ริมคลองริมห้วยคลองใหญ่
ใช้เวลานานหลายชั่วโมงไม่พบตัวนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็ต้องยุติการค้นหาชั่วคราวไปก่อนนะครับ
ประมาณบ่ายสาม ค่ะ ไปไปกับม้า ตั้งแต่บ่ายสาม ไปคนเดียว แต่แต่คือแกไปกับมาไปแก แต่แกไป คนเดียว แกไปทำอะไรกันตอนนั้น แก ปกติของแกแกจะจูงม้าทุกวัน แกป่า
ไปออกกำลังกายส่วนปามส่วนยางซึ่งวันนี้ผิดปกติป่านนี้แกยังไม่กลับมา
ไม่รู้ว่าแกอยู่ส่วนในของหมู่บ้าน พารถไป แกเดิน เดินเดิน
เมื่อคืนนี้ยุติการค้นหาแต่ว่าพอฟ้าสางเมื่อเช้านี้

ท้ายที่สุดเจอเป็นศพครับนี่แหละครับ
ตำรวจได้รับแจ้งว่าพบผู้สูญหายแล้ว
มน้ำเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำดิบ
ของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ
ก็เข้าไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์
โดยบริเวณริมสะน้ำดิบพบรองเท้าของผู้ตาย
แล้วก็พบเจ้าสุนัขคู่ใจของผู้ตายนะ
เจ้าสุนัขพันธ์เยอรมันเชฟเฟิร์ตของผู้ตายเนี่ยนะครับ

ก็พบว่าสภาพศพไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง
ก็คือน่าจะตกน้ำตกท่าไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
ก็ส่งศพไปให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดไว้แบบนี้
คาดว่าสุนัขคู่ใจของผู้ตายเนี่ย
มันน่าจะหิวน้ำมาลงไปกินน้ำ
หรือไปเล่นน้ำลงไปเล่นน้ำและปรากฏขึ้นฝั่งไม่ได้

ริมสะน้ำดิบเนี่ยมันชันด้วยหนึ่ง
สองเขามีการปูผ้ายางสีดำเพื่อเป็นการกันน้ำซึม
เพราะมันไม่ใช่เป็นห้วยหนองคลองบึงปกติ
มันเป็นสระน้ำดิบของการประปานะครับ
และทีนี้ผู้ตายน่าจะลงไปช่วยสุนัขของเขา
ที่กำลังจะจมน้ำตัวเขาช่วยสุนัขขึ้นมาได้
แต่เขาไม่สามารถที่จะปีนขึ้นจากสระน้ำดิบได้
เนื่องจากยางที่ปูมันลื่น
แล้วก็ตัวผู้เสียชีวิตอายุ แปดสิบสาม ปีแล้ว
น่าจะหมดแรงจมน้ำเสียชีวิต
ก็ตำรวจสันนิษฐานไว้แบบนี้นะครับ